แต่ว่าขโมยคนนี้เขาไม่ได้ขึ้นไปย่องเบา
ลักเล็กขโมยน้อยในบ้านของใครนะคะ

ไก่ที่เตรียมจะเป็นไก่ย่าง
ของร้านไก่ย่างข้างทางในจังหวัดอ่างทองนะคะ
แม่ค้าเขาบอกโอ้โหถ้าจะขโมยขนาดนี้

แล้วถ้าขโมยไปถึงสี่สิบไม้แบบนี้

นางกรยานีเกรดอาพรนะคะเป็นแม่ค้าขายไก่ย่าง
ร้านเขาอยู่ที่ริมถนนสายอ่างทองโพพระท่าเรือ

คือตอนแรกในช่วงเช้าเลย
ขนของมาเตรียมขาย
ร้านก็อยู่ริมถนนสิ่งที่ขายก็ที่เอาเตรียมมาขายเนี่ย

แต่ไก่ย่างของพี่เขาน่ากินนะน่าทานฮะ

ร้อนนะไก่ร้อนข้าวเหนียวร้อนนะ
สิ่งที่เขาเตรียมไว้และเอาไว้พักรอที่ร้านของเขาก่อน
ก็จะมีไก่เนี่ยนะคะมีตับไก่เตรียมย่างมีเครื่องในมีปีกไก่
ยังไม่ได้ย่างนะแต่ข้าวเหนียวก็เอามาด้วย
ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วเอามาวางไว้ที่ร้าน
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ตลาดเพิ่มเติม
แต่ทีนี้พอกลับมาอ้าวไม่อยู่แล้วของที่เตรียมไว้แล้วเอามาพักไว้

ไก่หายตับไก่หายและซี่โครงไก่ก็หายสี่สิบไม้ค่ะ
รวมทั้งข้าวเหนียวนึ่งสุกพร้อมทาน

หายไปเหมือนกันนะคะฟังเสียงแม่ค้าคนนี้หน่อยค่ะ
กลับไปซื้อข้าวโพดกลับมาปรากฏว่าเครื่องในไก่หายหมดข้าวเหนียว

เลยยกรังเลยขวดเปล่า
ล้างกับน้ำขวดล้างกับขวดหาย

แจ้งเลยเผื่อเดี๋ยวครั้งหน้ามันได้ใจมาขโมยอีก

เคยน้ำขวดหายก็คือน้ำอัดลมที่เอาวางไว้แถวร้าน
หายมาแล้วแล้วก็ล่าสุดนี่เป็นไก่หายนี่แหละค่ะ
ฝากไปถึงคุณโจรนะคะสำหรับแม่ค้าบอกว่า
ถ้าอยากจะกินไก่แต่ไม่มีเงิน

มาขอดีเลยฉันย่างให้ฉันย่างอร่อย

กินแล้ววันหลังเผื่อจะชวนใครมาซื้อด้วย

เดี๋ยวไม่อร่อยเดี๋ยวมันไหม้
บอกว่าการที่ถูกขโมยไปสี่สิบไม้แบบนี้
หยุดขายหนึ่งวันเลยเพราะว่า

ไม่มีสิ่งของที่จะเอามาขายวัตถุต้นทุน
และพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เงินขายวันนี้ไม่มีต้นทุนหายไปอีกหนึ่งวัน
ต้นทุนไก่สี่สิบไม้ก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้ว

ผู้สิทธิ์ข่าวของเราพาไปแจ้งดีไหม

เป็นเรื่องของลักทรัพย์นะแจ้งได้แจ้งได้ นะครับ